ข่าวลือข่าวเมาส์หนาหูทีเดียวคุณผู้ชมว่า
นางเอกซินเดอเรลล่านะคะชีวิตจริงเนี่ยไม่สุขสมหวังดั่งในนิยายซะแล้
ต้องบอกว่าชีวิตจริงยิ่งกว่านิยายอีกนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่ามีกระแสข่าวเมาส์ออกมาว่านางซินเวอร์ชันนี้เนี่ย
ต้องอกกลัดน้องทุกระทมอยู่กับสามีที่แสนจะเจ้าชู้นะคะ
และตอนจบก็คาดว่าจะไม่ happy ending เพราะว่านางซินของเราเนี่ย
กับขอยุติความสัมพันธ์กันเลยทีเดียว
ไทยรัฐออนไลน์เขากำลังหมายถึงใครหมายถึงคู่ไหนไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
เรื่องราวของซินเดอเรลล่าผู้ช้ำระกำรัก
ถูกเปิดเผยผ่านไทยรัฐออนไลน์

ผัวไฮโซซุกอีหนูนางเอกสุดช้ำอยากหย่าแม่ผัวสั่งห้าม กลัวตระกูลหมอง
กระตุ้นต่อมสงสัยของชาวเน็ตให้คิดตามว่าใครคือนางเอกซินเดอเรลล่า
ที่ชีวิตหลังสมรสกับเจ้าชายรูปงามไม่หอมหวานเหมือนในเทพนิยาย
เธอต้องเผชิญความอัดอั้นตันใจ
เพราะสามีผู้แสนดีนั้นกลับกลายเป็นนุ่มเจ้าชู้ไม่รู้จักจบจากสิ้น
นางเอกซินเดอเรลล่าจึงอยากคืนตำแหน่งภรรยาไม่ขอทนอีกต่อไป
ตัดสินใจแล้วว่าจะหย่า

เพราะติดที่แม่สามีไฮโซมีคำสั่งประกาศิษย์ห้ามหย่า
เพราะจะทำให้เสียชื่อวงตระกูล
ก็เลยทำให้นางเอกซินเดอเรลล่าต้องทนอกกลัดน้องอยู่ต่อไป
และได้แต่หวังว่าแม่สามีจะใจอ่อนเปิดไฟเขียวให้สักวัน
ในเนื้อข่าวไม่มีอักษรย่อหรือบอกใบ้ให้รู้ว่านางเอกซินเดอเรลล่าหมายถึงใคร
ก็คงต้องปล่อยให้นักสืบไซเบอร์ทำงานกันยากหน่อยก็แล้วกันนะคะงานนี้